เมื่อวานนี้นะคะตำรวจค่ะเป็นตำรวจจากกองปราบ
และตำรวจภูทรภาคที่สองเขาสนที่กำลังกันนะคะ
เข้าไปบุกจับกลุ่มหลงจู้สมชายเอาพูดถึงเรื่องของชื่อนี้นะคะ
หลายคนนึกถึงเกี่ยวกับเครือข่าย บ่อนพนัน
ในพื้นที่จังหวัดระยอง ก่อนหน้านี้ที่เป็นจุดระบาดของโควิดด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปจับกลุ่มในคดีนั้นแล้วนะไปครั้งหนึ่งแล้ววันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
แต่เมื่อวานี้ไปอีกบุกไปที่คฤหาสน์หลังใหญ่นี้
ควบคุมตัวหลงจู้สมชายแต่ทีนี้เป็นคดีจ้างวันฆ่าคนขี่รถจักรยาน
ยนต์รับจ้างที่แอบถ่ายรูปบ่อนพนันในพัทยาเอาควบคุมตัวได้แหละ
เขาก็ปฏิเสธนะคะเนี่ยตอนแรกไปกดกริ่งก่อนนะก็ไปดีก่อนแหละ
ตำรวจนะคะกดกริ่งก่อนแต่ไม่มีใครออกมา
ตำรวจก็เลยต้องใช้บันไดค่ะพาดไปเลยที่บริเวณรั้ว
แล้วก็ปีนเข้าไปพอปีนเข้าไปเดินไปตามซอกตามมุมของบ้านต่าง
ขึ้นชั้นบนไปเจอค่ะเจอนายสมชายแสดงหมายจับอ่านให้ฟัง
เป็นคดีจ้างวานฆ่าในประทุมสะอาดนักคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แอบถ่ายรูปบ่อนในพัทยาไปร้องเรียนเมื่อปีที่แล้ว
ส่วนนายธนาจุติกิจเดชาอายุ ยี่สิบหก ปี ลูกชายกับเครือข่ายของญาติต่างๆ
มีหมายจับเช่นเดียวกันนะคะข้อหาจัดให้มีการเล่นพนันและฟอกเงิน
ควบคุมตัวหลงจู้และเครือข่ายสอบสวนที่กองบังคับการปราบปราม
หลวงโจ้สมชายนะคะไม่ได้พูดอะไรออกมาเป็นคำ
แต่ลักษณะคือสายหัวไปสายหัวมาคือเวลาที่ลงมาแบบนี้
นักข่าวก็จะถามนะถามนู่นถามนี่ไปเขาใส่หัวอย่างเดียวเลย
แล้วก็ยักคิ้วด้วยเล็กน้อยลักษณะเหมือนปฏิเสธทุกคำถามของนักข่าวนั่นเองนะคะ
ต่อมาตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดแยกกันสอบเลยค่ะ
เบื้องต้นหลงจู้สมชายเขาก็ยังปฏิเสธนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ได้จ้างวานค่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างน่าจะเป็นฝีมือของบ่อนคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม
นี่คือข้อมูลที่เขาให้นะ ตำรวจค่ะจะแถลงข่าวการจับกลุ่มนายสมชาย
ปรากฏว่าช่วงเวลาที่จะมีการจัดแถลง มาค่ะมีคนมา
นายสันทนประยูณรัฐ อ๋อโอเคไม่แปลกใจเท่าไหร่
ลักษณะเกี่ยวกับ ยาเสพ ติดเกี่ยวกับบอลพนันเขาต้องมา แต่ ในกรณีการ จับกุมตัวเขาวัน นี้ได้นิ
พี่เขามาทำไม เขามาให้ข้อมูลแล้วก็มาให้หลักฐานว่า
หลงจู้สมชายผัวพันกับเว็บพนันออนไลน์และคดีจ้างวานฆ่า
อย่างไรบ้างเขาจะมาให้ข้อมูลแต่ตำรวจไม่อนุญาตให้เข้าไปในงานแถลงข่าวนะคะ
พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่า
ปฏิบัติการยุทธการหนุมานดับบุรพา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ครับ
วิธีการหรือการทำงานคือเข้าไปตรวจค้นเป้าหมาย ยี่สิบ จุดใน สี่ จังหวัด
ระยอง จันทบุรี ชลบุรี และกรุงเทพ
เครือข่ายหลงจู้สมชาย เป็นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องเข้าไปทำหน้าที่
ซึ่งเป้าหมายหลักคือบ้านของหลงจู้สมชายนะคะ ส่วนการจับกุมนายธนาลูกชายของหลงจู้สมชาย
กับพวกข้อหาจัดให้มีการเล่นพนันและฟอกเงินเงินเนี่ย
เป็นเงินที่ได้จากธุรกิจพนันต่างๆเขาเอามาฟอกด้วยวิธีการเปิดบริษัทอสังหาริมทรัพย์
ซื้อที่ดิน ลงทุนบิตคอยน์ลงทุนทองคำซื้อปืนซื้อเรือ
ซื้อเรือด้วย ซื้อเรือด้วยและก็เป็นหนึ่งในของกลาง
ของกลางที่ตำรวจต้องอายัดไว้เรือยอสค่ะ
มีเรือยอชนะเนี่ยลำนี้และมีรถยนต์สี่คันทรัพย์สินอื่นกว่า
หนึ่งร้อยรายการมูลค่าแปดร้อยแปดสิบล้านบาทค่ะ เอาเงินมาจากไหนล่ะ
ทำอะไรแบบนี้นะ ก็นี่แหละค่ะจากเรื่องของการพนันนะคะ
ยังตรวจสอบบริษัทอสังหาริมทรัพย์และหมู่บ้านจัดสรรที่นายสมชาย
และลูกชายเป็นกรรมการบริษัทหลังพบว่ามีเงินจากธุรกิจพนัน
โอนเข้าบัญชีนี้ผู้ต้องหาทั้งหมด ดูข้อมูลแล้ว
แต่เขาก็ยังปฏิเสธอยู่ดีนะทั้งลูกชายทั้งตัวหลงจู้สมชายเลยนะคะ
เอาย้อนกลับไปค่ะสิบเอ็ดกุมภาพันธ์หลงจู้สมชาย
ถูกดำเนินคดีข้อหาบ่อนพนันและคดีร่วมกันฟอกเงินที่ระยองนี่แหละ
สารให้ประกันตัวนะคะตอนนี้ติดกำไร อี เอ็ม นี่เป็นครั้งที่สองของปีนะ
ที่ตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มถึงคฤหาสน์หลังใหญ่ค่ะ